สำหรับโครงสร้างรายละเอียดของผู้มีรายได้น้อยที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในรอบนี้นะครับ
จากรัฐบาลตามมติครม.ที่มีการประชุมกันในวันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้า
จะประกอบไปด้วยคนกลุ่มไหนบ้างที่บอกไว้ว่าจาก แปด ล้านกว่าคน
แบ่งเป็น สอง กลุ่มคือ ห้า ล้านกว่าที่จะได้รับเงินรอบนี้
อีก สาม ล้านเศษๆคือกลุ่มเกษตรกรได้รับไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
มาดูกันครับว่ากลุ่มแรกนั้นคือใคร กลุ่มแรกนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ
นั่นก็คือ ประชาชนที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทครับ ต่อปีนะครับ ต่อปี
นั่นหมายความว่าถ้าคิดเฉลี่ยแล้วดิดลูกคิดคำนวณเร็วๆเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนี่คือได้รับเงิน
ถ้าไม่เกิน สามหมื่น บาทจะได้รับเงินครั้งเดียว สามพัน บาทครับ
นี่คือผู้มีรายได้น้อยกลุ่มแรกที่ไม่ใช่เกษตรกร มาดูกันต่อครับ กลุ่มที่ สอง เป็นใคร
กลุ่มที่สองนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเป็นกลุ่มที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น กับอีก หนึ่ง บาท
แต่ไม่เกินเพดานสูงสุดคือ หนึ่งแสน บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือ แต่ลดลงมาหน่อยจากกลุ่มแรก
เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก้อนเดียวครั้งเดียวเช่นเดียวกันครับ ที่จ่ายให้ช่วยเหลือในรอบนี้
ทั้งกลุ่มที่ หนึ่ง และกลุ่มที่ สอง นี้จะต้องทำอย่างไร จะต้องเป็นกลุ่มคนที่เคยลงทะเบียนแล้ว
เพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐก่อนหน้านี้นะครับไปดูคุณสมบัติเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมครับ
ข้อมูลถัดไป ข้อมูลถัดไปเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่า เหล่านี้จะต้องเคยลงทะเบียนแล้ว
แล้วมีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยประมาณห้าล้านสี่แสนคนด้วยกันที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือในรอบนี้
ล้านสี่แสนกว่าคน แยกย่อยครับ เป็นกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีรายได้ต่อปีไม่เกิน สามหมื่น บาทนี้
จำนวนเท่าไหร่ ก็ประมาณสัก สาม ล้านเศษๆครับ ส่วนกลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น
กับอีก หนึ่ง บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็ประมาณสัก สอง ล้านเศษๆนะครับสองล้านสามแสนคนโดยประมาณ
บวกกันแล้วก็จะได้ตัวเลขใหญ่ครับก็คือ ห้าล้านสี่แสนคนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในรอบนี้

สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่งบประมาณใช้ในรอบนี้รัฐบาลทุ่มเงินไปเลย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เพื่อจะกระจายไปให้กับประชาชนจำนวน ห้าล้านสี่แสนกว่าคน ทั้งกลุ่มที่มีรายได้ต่อปีไม่เกิน สามหมื่น บาท
กลุ่มที่มีรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสนบาทนะครับก็จะเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ธันวาคม ถึง สามสิบ ธันวาคม
จะมีเงินใช้ก่อนปีใหม่ ถ้าได้รับเงินแจกในรอบนี้ทันเวลาตามกำหนดการ
นอกจากจะต้องเป็นคนที่เคยลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ ไปดูคุณสมบัติเพิ่มเติมว่า คุณผู้ชมนั้นเป็นคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินก้อนนี้หรือเปล่า
นอกจากจะต้องมีรายได้ตามกำหนดแล้วนะครับ ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ไม่ใช่เกษตรกร หรือไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี เพื่อได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ
จะต้องเป็นคนสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี รวมทั้งเป็นผู้ว่างงานนะครับ หรือมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี
นี่คือคุณสมบัติเบื้องต้นที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้าใจกันว่าจ่ายเงินรอบนี้แจกเงินรอบนี้นั้นใครจะมีส่วนบ้าง
โดยกระทรวงการคลังได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ให้ผู้มีรายได้น้อยไปลงทะเบียนที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ไปลงทะเบียนที่ธนาคารออมสิน และลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย ในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับ จากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการให้ดำเนินมาตร
เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยที่ร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ และได้รับโอนเงินผ่าน สาม ธนาคารดังกล่าวไปแล้ว แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยนั้นได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว จนกระทบต่อกำลังซื้อของประชาชน เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างทั่วถึงและก็เป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพค่าใช้จ่ายให้กับผู้มีราย
และภาคการเกษตร คอรมอจึงอนุมัติมาตรการนี้ เหล่านี้คือเหตุผลที่ทำให้รอบนี้จะมีเงินเข้าสู่ระบบอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนั่นเองครับ